เมื่อต้นเดือนอภิปรายไปตอนไม่ไว้วางใจรอบที่แล้วนะครับแต่ถึงวันนี้
พฤติการพฤติกรรมก็ยังเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือเรื่องเฉาบนหน้าข่าว
เพราะฉะนั้นนะครับ บุคคลสำคัญที่ทำให้ภาพลักษณ์
ของทหารตำรวจนั้นแย่ลง จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา แต่เข้าจริงนะครับ
ย้อนกลับไปที่สไลด์เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าจำนวน ผู้สมัครโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย
จะมากจะน้อยผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะ ไม่ใส่ใจครับ
อาจจะไม่สนใจครับ เพราะสิ่งที่พลเอกประยุทธ์นั้น
กำลังทำกับกองทัพในขณะนี้ ไม่ใช่สร้างกองทัพให้ทันสมัย
ไม่ใช่สร้างกองทัพให้เป็นทหารมืออาชีพ ไม่ได้เป็นการเฟ้นหาเมล็ดพันธุ์
ที่พร้อมจะเติบโตขึ้นมาเป็นนายทหารนายตำรวจที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง
มีคุณภาพและยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย แต่กองทัพที่พลเอกประยุทธ์กำลังสร้าง
และต้องการนั้นคือกองทัพที่สยบยอมต่ออำนาจของพลเอกประยุทธ์และเครือข่าย
สยบยอมต่อระบอบปรสิทธิ์ที่ตนสร้างขึ้น พลเอกประยุทธ์ต้องการนายทหาร
นายตำรวจที่ยึดโยงกับขั้วอำนาจของตนยึดโยงกับขนบธรรมเนียมอุปถัมภ์
และพร้อมที่จะทำตามคำสั่งนายไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิดครับท่านประธาน
และเพื่อที่จะให้ได้กำลังพลที่สั่งซ้ายหันขวาหันได้ มันก็ต้องเริ่มจากการ
คัดเลือกเมล็ดพันธุ์เนี่ยแหละครับที่จะเข้าไปเติบโตเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตร
เริ่มตั้งแต่การคัดคนที่จะมีสิทธิ์เข้าไปเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารนั่นเองครับท่านประธาน
ท่านประธานครับการสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนเกณฑ์ทหารเนี่ย
มันมีการคัดเลือกอยู่สาม สามแนวทางหลักๆด้วยกันครับคือสอบข้อเขียน แล้วก็สอบทางกายภาพทดสอบร่างกาย
ซึ่งสองส่วนนี้นะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นการให้คะแนนแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
เป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้วส่วนใครจะโกงอะไรยังไงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ปัญหามากที่สุดคือการสอบคัดเลือกแบบสอบสัมภาษณ์ครับส่วนที่สาม
การสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่เหมือนกับการสอบเลขหนึ่งบวกหนึ่งก็ต้องได้สองได้สามมันไปไม่ได้
แต่การสอบสัมภาษณ์นั้นคะแนนจะมากจะน้อยอยู่ที่ความคิดของกรรมการ
อยู่ที่หลักนิยมของหน่วยงานเป็นหลักเป็นเกณฑ์
ซึ่งถ้าอยากจะได้คะแนนเยอะพูดได้ง่ายครับท่านประธาน
ก็ต้องตอบให้มันตรงใจกับคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์
ผมยกตัวอย่างนี้ครับถ้าท่านประธานไปสอบเข้าคณะนิติศาสตร์นะครับ
การสอบสัมภาษณ์เขาคงจะถามครับว่าทำไมถึงจะมาเรียนกฎหมาย
เราก็ต้องตอบว่าเราก็อยากจะมีความรู้ด้านกฎหมาย
เพื่อจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
เราอยากจะเรียนรู้กฎหมายเพื่อจะไปพดุงความยุติธรรม
คงจะไม่มีใครไปตอบหรอกครับว่าอยากรู้กฎหมายเพื่อไปกลั่นแกล้งคนอื่น
แต่ท่านประธานครับผมก็ต้องเรียนว่า
โดยปกติแล้วเนี่ย การสอบสภาพของโรงเรียนเตรียมทหาร
นะครับเขาก็จะเอานายทหารหรือนายตำรวจที่มี ตำแหน่งประจำอยู่ในโรงเรียนในร้อยต่างๆ
ของแต่ละเหล่าเนี่ยมาสอบสัมภาษณ์
แต่ในช่วงสองปีสามปีที่ผ่านมาครับท่านประธาน
พบว่ามีการนำนายทหารในตำรวจเนี่ยที่ประจำอยู่หน่วยงานอื่น
เข้ามาเป็นกรรมการสอบสัมภาษณ์ครับ
ผมยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับทุกเหล่าทัพครับท่านประธาน
ไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศหรือตำรวจนะครับ
ผมขอที่จะหยิบยกเอกสาร
เอกสารตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็นเฉพาะการสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร
ในส่วนของโรงเรียนในร้อยตำรวจครับท่านประธาน ท่านประธาน
นี่คือหนังสือนะครับตามสไลด์นี้นะฮะ
คือหนังสือราชการจากรองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์
ถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
เพื่อให้อนุมัติรายชื่อคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์

ขอให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยตำรวจ
ปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยในพื้นที่
ก็คือหน่วยตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการ
ถวายความปลอดภัยในพื้นที่
และก็มีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ตำรวจ

มาร่วมเป็นคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์
นักเรียนเตรียมทหารในปีนี้เนี่ยแหละครับ

สิ่งนี้ที่ทำให้ผมงงจริงฮะทำไมถึงงงฮะ
เพราะว่าที่ไปที่มาของเอกสาร
ตามสไลด์ที่ผมโชว์อยู่นี่ครับท่านประธาน
ตรงข้อหนึ่ง นะฮะเรื่องเดิม
ระบุไว้ในหนังสือแบบนี้ผมขออนุญาตอ่านให้ท่านประธานฟัง

รับมอบหมายแนวทางดำเนินการสอบสัมภาษณ์
บุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร

โดยมีผู้บัญชาการทหารมหาดเล็กราชวนพรักษาพระองค์
โดยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์

และจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ตำรวจ
ร่วมเป็นคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์

ตกลงแล้วเนี่ยโครงสร้างการสั่งการมันเป็นยังไงครับ

คือแทนที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจเนี่ยนะครับ
ให้แนวทางในการดำเนินการสอบสัมภาษณ์

นายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลตำรวจเนี่ย

แต่นี่ผมงงครับว่าตกลงแล้วผู้บัญชาการทหารมหาด

มาให้แนวทางดำเนินการในการสอบสัมภาษณ์
แทนผบตรได้ยังไง
สายบังคับบัญชาหรือโครงสร้างอำนาจ

จิตอาสาเก้าศูนย์สี่ตำรวจนี่ยี่สิบห้านาย
รวมเป็น เจ็ดสิบห้านาย

คำถามที่ถูกใช้ในการสอบสัมภาษณ์ปีนี้
ก็แตกต่างออกไปจากปีก่อนๆครับ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคลิป คลิปเสียงนะครับ
เปิดให้ท่านประธานและพ่อแม่พี่น้องฟัง
แต่ก่อนจะไปที่คลิปผมจะเล่าแบบกว้างๆกันอย่างนี้ฮะ
คือ ในปีก่อนๆเนี่ยเวลาเขาสัมภาษณ์หรือถามนักเรียนเนี่ยนะครับ
เขาก็จะถามประมาณว่าทำไมถึงอยากมาเป็นทหาร

อยากอยู่เหล่าไหนหน่วยไหน

เข้าใจบทบาทของ ตำรวจทหารมากน้อยแค่ไหนก็จะถามอะไรกันประมาณนี้
แต่มาปีนี้ครับการสอบสัมภาษณ์ มีประเด็นคำถามหลายอย่าง
ที่ผมต้องขอตั้งข้อสังเกต มีการตั้งคำถามนะครับ
ที่ถามเพื่อประเมินความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อย่างมากมายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนซึ่งผมก็ไม่ได้ติดปัญหานะครับ
กับการถามคำถามในลักษณะนี้แต่ที่ผมเกิดความสงสัยครับท่านประธานว่า
คณะกรรมการสอบสัมภาษณ์เนี่ยจะประเมินความจงรักภักดี
ออกมาในเชิงวิทยาศาสตร์เพื่อให้คะแนนได้อย่างไร
แล้วจะประเมินยังไงครับ ว่าผู้สอบนั้น ตอบเนี่ยเป็นความจริง
ไม่ได้ตอบเพียงแค่เอาใจคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ มีการถามครับ
ถึงม็อบสามนิ้วด้วยครับท่านประธาน ว่ามีความเห็นอย่างไร
มีความเห็นต่อการเมืองอย่างไร มีความเห็นต่อการบริหารราชการแผ่นดิน
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาอย่างไร และนอกจากนั้นครับท่านประธาน
ยังมีการตั้งคำถามนะครับ ที่เชื่อว่ามีจุดประสงค์เพื่อจะคัด
เอาผู้สมัครที่มีความหลากหลายทางเพศหรือ แอล จี บี ที ออกไป
หรือผู้สมัครที่มีทัศนคติเชิงบวก ไม่ได้เป็น แอล จี บี ที นะ
แต่มีทัศนคติที่ดีต่อ แอล จี บี ที ก็จะคัดออกมาจากระบบด้วย
ผมไม่ได้กล่าวลอยๆท่านประธานเดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะเปิดคลิปให้ท่านประธานฟัง
ซึ่งเป็นคลิปที่เพิ่งจะสัมภาษณ์กันไปเมื่อสดๆร้อนๆเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละครับ
โดยคลิปแรกคลิปที่หนึ่งนะครับจะเป็นจะไม่ได้เกิดขึ้นในห้องสัมภาษณ์
แต่เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในห้องประชุมของคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์
โดยเป็นการให้โอวาทของนายพลท่านหนึ่งครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อว่าเป็นใคร
ในพลท่านนี้ตำแหน่งสูงแล้วก็มาให้โอวาทมาให้แนวทางว่าเราจะสอบสัมภาษณ์
นักเรียนเตรียมทหารอย่างไร ซึ่งเพื่อเป็นการปกป้องแหล่งข่าวนะครับท่านประธาน
ผมก็จำเป็นที่จะต้องทำการปรับเสียงหรือดัดเสียงในคลิปนี้ สักเล็กน้อยนะครับ
เดี๋ยวเชิญฝ่ายโสดเปิดคลิปได้เลยครับ
เป็นเต็นท์ อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างนี่คือ

ว่าเราจะไม่เอา นะแต่เราต้องมีเครื่องมือวิธีการ ในวิทยาศาสตร์
ที่จะ ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยไม่ผ่านเพราะไม่ผ่านด้วย
ริสก็เห็นอยู่แล้ว แอล จี บี ที ทั้ง

โอกาสของเขา แต่ทำให้ดีๆทำให้ศักดิ์สิทธิ์ได้ของดีเข้ามา
ดูลักษณะท่าทางก็บอกเลยอยากดู ลักษณะท่าทางกายภาพอะไร
อกไม่ผ่าน แต่เราก็ตรวจเรื่องภายในก็คือคำถาม อาจจะอยู่ในคู่มือนี้แต่ก็ขอ
ใช้ปฏิภาณแบบนี้เพิ่มเติมไปว่านี่คือแรงถามที่ถามแล้วเนี่ย ไม่ได้มีความสนใจในเรื่องพระ
ตำรวจที่มีทั้งแง่ของดี แต่มีทั้งในที่ดีในทุกๆเรื่อง
ต้องเตรียมการที่รองรับกับการเปลี่ยนแปลง อันนี้เข้าใน สอง
ปีเรียนทหารสี่ปีทั้งหมดหกปี เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องคิดอีกหลายเรื่องเลยสำหรับโรงเรียนร้อย
ผู้ผลิตบุคลากร นะ วันนี้คนยุคใหม่นะ เป็นภัยคุกคามคือเยาวชนรุ่นทั้งหมดเลย วุฒิภาวะไม่ได้อารมณ์รุนแรง นะรู้น้อยหรือรู้มากไปเรียนกฎหมายนิดนึงก็ ออกมาแสดง ท่าทีคุกคามเจ้าหน้าที่แล้วถ้าคน ท่านประธานครับ คลิปที่หนึ่งนะครับก็เป็นการหารือ
พูดคุยกันในที่ประชุม ชัดเจนครับว่าผู้สมัครประเภทแรก ที่
ต้องโดนคัดออก คือไอ้เหี้ยส้มครับ ผมไม่รู้ว่าส้มไหน
ครับท่านประธาน แต่ผมขออนุญาตที่ต้องกล่าวทวนนะครับที่ใน
พลท่านนั้นได้ให้โอวาทเอาไว้ ท่านบอกว่าไอ้เหี้ยส้ม นี่
ยกตัวอย่างนี่คือเราล็อกแล้วสีแดงคือเราไม่เอา เราต้อง
มีเครื่องมือวิธีการเป็นวิทยาศาสตร์แทนที่จะทำให้คน
เหล่านี้เนี่ยไม่ผ่านเพราะมันไม่ผ่านด้วย physical หมายความว่าไงครับท่านประธาน หมายความว่า
ไอ้เฮียส้มเนี่ยครับมันถูกล็อกชื่อไว้แล้วครับโดยขีด
สีแดงเอาไว้ที่ชื่อว่าจะไม่เอา แล้วนายพลท่านนี้ก็
เตือนมาแล้วครับว่าที่จะให้ไอ้เฮียส้มเนี่ยมันสอบตกเนี่ย
อย่าใช้เหตุผลด้าน physical มาปรับตก
ต้องปรับแต่งคะแนนให้สามารถปรับตกได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์
โอ้ เอาสักขนาดนั้นท่านประธาน
และผู้สมัครอีกประเภทครับ ที่จะถูกคัดออกแน่นอน
ดูลักษณะหน้าตาก็บอกอยู่แล้วลักษณะท่าทาง
กายภาพภายนอกไม่เอา และก็ตามที่นายพลท่านนี้พูดตอนท้ายครับ
วันนี้ คนยุคใหม่เป็นภัยคุกคามคือเยาวชนรุ่นรุ่นทั้งหมดเนี่ย

อารมณ์รุนแรงรู้น้อยหรือรู้มากเนี่ย
ไปเรียนกฎหมายนิดหน่อยและออกมาแสดงท่าทีคุกคามเจ้าหน้าที่รัฐ
แปลว่าอะไรครับท่านประธาน ตกลงแล้วเยาวชนอนาคตของชาติ
เป็นภัยคุกคามของประเทศนี้เหรอครับ ดังนั้นนะครับท่านนายพลเขาก็เลยบอกครับว่า
ต้องมีแนวคำถามที่ใช้วัดความคิดภายในเอามาถามน้องๆเหล่านี้
คือพูดง่ายๆครับคือต้องตั้งคำถามแล้ววัดดูว่ามันเป็นไอ้เหี้ยส้มหรือเปล่า
ท่านประธานครับ คลิปต่อไปนะครับที่ผมจะเปิดให้ฟังนะครับ
ผมจำเป็นนะครับที่จะต้องตัดในส่วนของคำตอบของนักเรียนออกไป
ให้เหลือเพียงเฉพาะคำถามของกรรมการ คำถามที่จะจะเปิดให้ฟังเนี่ยนะ
จะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศ ซึ่ง
ก็ต้องดัดเสียงเหมือนเดิมนะครับท่านประธาน เดี๋ยวรบกวนทางฝ่ายไฟสดเปิดได้เลยครับ
ตำรวจทหารเนี่ย เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเนี่ยอยู่ในเครื่องแบบเนี่ยเรา คิดว่ายังไงครับ เราบอกเราอยากมีลูกวันหนึ่งลูกเราเป็นเป็นเพศที่สามขึ้นมาเราจะ ทำยังไงกับลูกเรา ในคลิปนี้นะครับท่านประธาน คำถามที่ชัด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
หรือไม่ ข้อ สิบแปด ครับ ถามว่าคิดอย่างไรเกี่ยวกับการผลักดันการจดทะเบียนสมรสของคนที่ชอบเพศเดียวกัน
ผมยกตัวอย่างแค่สามข้อครับท่านประธาน ผมคิดยังไงก็คิดไม่ออกครับ
ว่าทำไมการสอบเข้า โรงเรียนเตรียมทหาร
จะมาเป็นนายทหารนายตำรวจเนี่ยจะต้องถามคำถามแบบนี้
อัตลักษณ์ทางเพศ มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับการรับราชการทหารตำรวจ
มันชัดมากครับว่าคณะกรรมการต้องการคัดผู้สมัครที่เป็น แอล จี บี ที ออกจากระบบ
แต่ที่มันจะแย่และร้ายกาจมากไปกว่านั้นครับท่านประธาน คือ
ไม่ใช่เฉพาะว่าจะคัดนักเรียนที่เป็น แอล จี บี ที นะครับแต่กำลังคัดนักเรียนที่มีทัศนคติที่ดี
ต่อ แอล จี บี ที ออกไปด้วย กำลังจะคัดกลุ่มนักเรียนที่เขาให้ความเคารพ
ให้ความโอบรับต่อความหลากหลายทางเพศออกไปด้วย พูดง่ายๆนะครับ
สมมุติว่านายกเนี่ยเขาไม่ได้เป็น แอล จี บี ที นายกเนี่ยเขาชอบผู้หญิง
แต่นายกอดันเป็นคนที่ยอมรับความเป็นเกย์ของเพื่อน คบกับเพื่อนเกย์ได้อย่างปกติ
ฉันมิตรสหายทั่วไป คนแบบนี้แน่นอนครับตอบคำถามไม่เข้าหูกรรมการแน่นอน
อย่างถ้าเขาเจอคำถามครับถามว่าคิดเห็นยังไงกับการผลักดันการจดทะเบียนสมรส
ของคนที่ชอบเพศเดียวกันนายกก็ต้องตอบเห็นด้วยอยู่แล้วครับ
เพราะเขาคิดแบบนั้น แต่ตอบแบบนี้นายกเองสอบตกแน่นอน
กลายเป็นว่าอะไรครับ กลายเป็นว่าการคัดเลือกแบบนี้สุดท้าย
กองทัพจะได้ทหาร หรือจะได้ตำรวจ
ที่อาจจะเป็นแค่กำลังพลที่ เหยียดเพศครับท่านประธาน
จะไม่ให้ความเคารพต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จะละเมิดสิทธิมนุษยชน
ไม่เห็นคนเป็นคน ผมเรียนท่านประธานครับว่า
กองทัพเนี่ย ไม่ได้ไม่ยอมรับ กลุ่มคน แอล จี บี ที เท่านั้นนะครับ
แต่กองทัพเนี่ยกำลังไม่ยอมรับแม้กระทั่งคนที่มีทัศนคติสากล
คือยอมรับในความหลากหลายทางเพศ และต่อประเด็นนี้นะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงาน
แห่งชาติและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ต้องตอบคำถามให้ชัดครับว่าไอ้นโยบายกีดกัน แอล จี บี ที เนี่ย
เป็นแนวคิดใคร ท่านกำลังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไร
และถ้าชี้แจงไม่ได้ ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบครับ
และเหมือนเดิมนะครับตัดมาเฉพาะคำถามและดัดเสียงครับ

เพื่อเพื่อเป็นการยืนยันเพิ่มเติมนะครับว่า ไอ้เรื่องแบบนี้ก็ถามกันจริงๆนะครับ
เดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับคือไปดูกันครับ
นี่คือเว็บไซต์ ของกองทัพบก ซึ่งเป็นการที่จะชี้แจงให้ดูว่า
จะมีคำถามอะไรบ้างครับที่จะถามผู้สมัคร
หนึ่งในนั้นนะครับมีภาพประเมินทัศนคติ หมวดการเมือง
กรรมการก็จะเอารูปพวกนี้แหละครับให้นักเรียนเขาเลือก
ว่ามีความเห็นอย่างไรต่อรูปรูปนี้ จะมีรูปเหล่านี้แหละครับ

ผมไม่ย้ำทวนแล้วนะครับผมต้องบอกว่า
มันเป็นการที่จะคัดกรองครับ
ดูว่าตกลงแล้วเนี่ย นักเรียนพวกนี้ มีความเห็น
ต่อม็อบที่เขาออกมาชุมนุมประท้วง เรียกร้อง
แล้วก็ขับไล่รัฐบาลเนี่ยเห็นอย่างไร
แต่ถ้าประเมินแล้ว คิดว่าเป็นไอ้เหี้ยส้มก็ตกแน่นอนครับท่านประธาน
คลิปสุดท้ายครับ คลิปสุดท้ายเดี๋ยวเชิญฝ่ายโสดเปิดได้เลยครับ
คลิปนี้ชัดเจนมากครับท่านประธานเพราะกรรมการถามตรงๆครับว่า
คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาล

นี่คือคำถามที่เอามาคัดเลือกนักเรียนเตรียมทหาร
ที่จะเติบโตไปเป็นนายทหารนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรแล้วฮะ
คือผมไม่สามารถที่จะหาเหตุผลเบื้องหลังของการถามแบบนี้ได้ครับ
ถามถึงทัศนคติที่มีต่อการทำงานของรัฐบาลคุณประยุทธ์

คือจะคัดเฉพาะคนที่เห็นด้วยกับประยุทธ์นะฮะ
ถ้าไม่เอาประยุทธ์ก็คือไม่เอา

ยิ่งคำถามนะครับที่ถามว่าคิดอย่างไรกับการปฏิวัติรัฐประหาร
ถามได้ยังไงครับถามไปทำไมครับ
คือใครๆเขาก็รู้ครับว่ารัฐประหารเนี่ยมันเป็นการล้มล้างการปกครอง
เป็นความผิดฐานกบฏ ผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
ถ้าเรายึดติดตามกฎหมายเนี่ยมันไม่มีคำตอบอื่นเลยครับ
แต่ถามแบบนี้เพื่อจะต้องให้ผู้สมัครไปหาเหตุผล
เพื่อจะมาสนับสนุนคุณประยุทธ์นะฮะ
มาสนับสนุนรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจจากการรัฐประหาร
พร้อมจะหาเหตุผลว่าบอกประยุทธ์เนี่ยดี
ทำรัฐประหารดีแล้วประเทศจะได้สงบ
ท่านประธานครับคลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยนะครับ

เป็นทหารที่อยู่ในโอวาส
อยู่คั่วอำนาจเดียวกับพลเอกประยุทธ์
สยบยอมต่อระบอบปรสิตที่กัดกินประเทศนี้
และนี่คือการเอางบประมาณแผ่นดิน
ไปบ่อมเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชัง
เพื่อสะสมอำนาจกองทัพของตนเอง